เมื่อวันอังคารที่แล้วนะคะเกิดอุบัติเหตุกับประหลัดอำเภอ
ในจังหวัดนครปฐมนะคะก็คือเป็นอุบัติเหตุรถกระบะค่ะ
พลิกคว่ำตกข้างทางคือรถหมุนสี่ตลบเลย
สภาพรถพังยับคนที่ไปเห็นเหตุการณ์เนี่ยโอ้โห

โอ้โหกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ฟุ้งเลย พลิกคว่ำแบบนี้แล้วนะคะ

พระอะไร คำถาม ยอดฮิตอ่า พระ

วันนี้เนี่ยค่ะคนรอดชีวิตวันนั้นคือ

ดูซากรถข้างหลังนี่โอ้โหเนี่ยค่ะ

ก็เลยวันนี้ไปหาอาจารย์แป๊ะอีกที

เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพเหตุการณ์นะคะ

พลิกหลายตลบตกข้างทางค่ะ

ที่เห็นคือรถกระบะหงายท้องล้อชี้ฟ้า
รถพังยับทั้งคันแต่เจ้าตัวคลานออกมา

คนก็ไปถามประหลัดท่านเนี่ย
ประหลัดบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
แล้วก็ควักผ้ายันออกมาโชว์เป็นผ้ายันของอาจารย์แป๊ะเป็นเกจิ
อาจารย์ชื่อดังจากวัดสว่างอารมณ์เนี่ยผืนเนี้ย นี่นี่นี่ นี่นี่ วัดสว่างอารมณ์ นี่นะผืนนี้เนี่ยนะ
วัดสว่าง อารมณ์ โอ้ ปกติช่วงใกล้ๆหวยออก

คนแน่นอยู่แล้ว อันนี้ยิ่งแน่นเข้าไปอีก
เดี๋ยวงวดต่อไปน่าจะแน่นกว่านี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนเพชรเกษม
ในตัวเมืองนครปฐมนั่นแหละนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เองค่ะประหลัดอำเภอท่านนี้น่าเดินทางมา
พร้อมกับครอบครัวไปทำบุญที่วัดสว่างอารมณ์
ไปกราบไหว้พระอาจารย์แป๊ะ
โดยพระอาจารย์แป๊ะก็ผูกข้อมือรับขวัญไป

แล้วก็ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
พร้อมกันนี้ค่ะเนี่ยค่ะพระอาจารย์แป๊ะนะคะ
ได้มอบวัตถุมงคลให้เพิ่มเติมด้วยเป็น
ผ้ายันพิมพ์พระราหูอมจันทร์
และก็เหรียญพญาเต่าเรือนพระเงินพระทอง
ให้คุ้มครองความปลอดภัยเพิ่มเติมไปเลย
เอาไปแจกคนอื่นด้วยนะคะ
นอกจากนี้นะคะประหลัดอำเภอบอกว่า
ที่ตัวเองกราบไหว้พระอาจารย์แป๊ะที่มาล่าช้าเนี่ย

คือเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่อังคารที่แล้วไง

เคลียร์ประกันเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็เลยพาครอบครัวมากราบไหว้อาจารย์
เนื่องจากตัวเองรอดมาได้เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากอาจารย์แป๊ะนี่แหละ
คุ้มครองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ปลัดอำเภอกระซิบบอกผู้สื่อข่าวด้วยว่า
เดี๋ยวงวดที่จะถึงนี่เนี่ยนะคะ
คือปีใหม่เนี่ยออก สามสิบ อ่า อ่าเร็วหน่อย สามสิบนี่นะคะ ใช่ เร็วหน่อย
บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อเลขทะเบียนรถกระบะตัวเองนี่แหละเผื่อจะได้โชคมั่ง

เป็นเลขทะเบียนรถ อ่าเลขทะเบียนรถ